เริ่มต้นช่วงของการเลือกตั้งที่กำลังจะจัดขึ้น
ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ที่สหรัฐอเมริกานะครับ

ถ้าเกิดว่าในฝั่งของทรัมป์เอง
เวลาทรัมป์ออกมาพูดทีไรก็จะมีกระแสโจมตี

บางทีแล้วความเจ็บแค้นหรือความกระแสจิกกัดเนี่ยของทรัมป์เนี่ย

กลุ่มศิลปินครับมาปั้นรูปล้อเลียนทรัมป์นะครับ
แต่ว่ารูปนี้เขามีจุดเด่นที่ไม่ใช่แค่ตัวสรีระด้านบน
เดี๋ยวไปดูกันว่าเด่นตรงไหนไปดูกันครับ
คุณผู้ชมครับเนี่ยครับ

ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรคริพับลิกันครับ
ขนาดเท่าตัวจริงแต่อยู่ในสภาพเปลือย
สีผมคิ้ว สีหน้าคล้ายๆตัวจริงเลยนะครับ
จากภาพก็จะเห็นได้ว่ารูปปั้นในโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
ลักษณะทุกอย่างคล้ายกับตัวจริงหมด
แต่จุดเด่นของรูปปั้นนี้คือนายทรัมป์
ไม่มีอันทะ ซึ่งจุดเด่นนี้นะครับ
ถูกนำไปใช้เป็นชื่อของรูปปั้นด้วย

หลายต่อหลายจุดทั่วรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐนะครับ
ดนตรีผู้กำกับภาพยนตร์เป็นสมาชิกออกมาอ้างว่าเป็นเจ้าของผลงาน

ครับ ก็มีแบบนี้ครับไปติดอยู่เกือบทุกที่
แล้วก็มีรอยยิ้มเสียงปนเสียงหัวเราะเกิดขึ้น
อเมริกันที่เห็นรูปปั้นชิ้นนี้นะครับ
บอกเป็นเสียงเดียวกันว่านี่เป็นงานศิลปะ
ที่สะท้อนความรู้สึกต่อนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้อย่างชาญฉลาด

หวังว่าพวกเขาจะได้หัวเราะกับความล้มเหลวของโดนัลด์ทรัมป์
เหมือนที่หัวเราะเวลาที่เห็นรูปปั้นนี้
ใช้รูปปั้นเนี่ยในการสะท้อนเสียงส่วนหนึ่งของสังคมในสหรัฐนะฮะ ค่ะโอ้โห
ถ้าเกิดเป็นที่บ้านเรานี่อาจจะมีการฟ้องร้องได้เหมือนกันนะคะเนี่ย
ตอนหลังเขาบอกว่ารูปปั้นนี้ก็ต้องมีการลื้อถอนออกไป
เพราะว่ามันถือว่าเป็นการไปตั้งผิดที่ผิดกฎหมาย

แล้วก็ภาพบางส่วนของเราก็ไม่สามารถนำออกอากาศได้ด้วยในเรื่องของการล้อเลียนนะคะ